ถึงแม้ว่านิติเวชจะระบุว่าแผลของคุณแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ

เขาบอกว่าน่าจะไม่ใช่จากใบพัดเรือนอกจากทนายตั้มแล้วนะ
พี่ไทยเอกพันธ์ซึ่งเป็นคนแรกเลยนะคะที่ไปพร้อมกับทีมงานกู้ภัย

บอกว่าคือฝันเห็นคุณแตงโมค่ะ
มาบอกว่าหนาวแล้วก็หิวนะคะเมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจไปกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีไปทำบุญให้กับคุณแตง ครับ
มนะคะ ลงเรือไปเลย ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนิดา เราก็คุยกับคุณไทยเหมือนกันนะคะบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่บ่งบอกหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นเรื่องของความเชื่อหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไปเจอร่างของคุณแตงโมเนี่ย
ผมบนบานสารกล่าวไว้บอกว่า

ผมจะไปวิ่งนะวิ่งรอบลานพระบรมรูปทรงม้าหนึ่งร้อยรอบ

อย่าเลยอย่าไปวิ่งเลยนะคะ

แก้บนด้วยวิธีการทำบุญให้กับคุณแตงโมดีกว่า
นี่ก็เลยตัดสินใจมาทำบุญแบบนี้นะคะ

เมื่อไม่นานเพิ่งจะฝันเห็นคุณแตงโมมาบอกว่าหนาว

ก็เลยติดต่อคุณแม่ของคุณแตงโมขออนุญาตก่อนนะคะ

คุณไทยก็เลยไปติดต่อพี่ชายก็คือ

ขออนุญาตนะครับว่าจะทำบุญให้น้องแบบนี้
เนื่องจากว่าน้องเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหม

มีการขอเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวของคุณแตงโมค่ะ

มาร่วมในพิธีด้วยนะคะ

อาหารหวานหลายชนิดมาทำบุญให้กับพระ

ตั้งอยู่ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตัวเมือง

หลังจากนั้นเนี่ยค่ะพี่ไทยทำยังไงคะ

ก็คือกรวดน้ำให้กับคุณแตงโมนะคะ

ในเรื่องของคดีพี่ไทยก็ยังเชื่อว่า
ตำรวจจะยังคงทำงานอย่างเต็มที่
แล้วก็ทำความจริงให้กระจ่างให้ได้นะคะ